กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
เดี๋ยวไล่เลียงหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐกันซะหน่อย
วันนี้เป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งอยู่นะครับ

วิหนุ่มช่างกลซ่ายิงใส่ตำรวจ
ก็คือวิสามันหนุ่มช่างกลคนนี้
เพื่อนรู้ข่าวฮือเอาเรื่องยื้อยุดชุนละมุนนะครับ
จะเข้าทำร้ายตำรวจนอกเครื่องแบบ
ก็เป็นคลิปที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
รวมถึงเป็นข่าวเป็นคราวออกมาแล้วนะครับ
ความไม่พอใจของกลุ่มนักศึกษาช่างกล
ที่บอกว่าตำรวจทำไมถึงต้องทำเกินกว่าเหตุ

คุณผู้ชมครับเรื่องนี้มีความคืบหน้าเป็นคำเปิดเผย
จากทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจนครบาน
ซึ่งยืนยันว่าเหตุตำรวจยิงนักศึกษาเทคโนโลยี
แห่งหนึ่งย่านบางกะปิเสียชีวิตนั้น
ตำรวจไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ
มีการออกมาอธิบายข้อเท็จจริง
ออกมาอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
ส่วนทางด้านพ่อของนักศึกษาที่เสียชีวิต
บอกว่าถ้าตำรวจพูดความจริงก็พร้อมจะยอมรับ
แต่ทีนี้เพื่อนนักศึกษายังเคลื่อนไหว

บอกว่าทำไมตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

นักศึกษาเขาก็มีอนาคตที่ดีอยู่
แต่ว่าเป็นการพกปืนเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น
นี่ครับคุณผู้ชมเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้น
เป็นความคืบหน้าคดีนายเอกชัยบุญรัฐอายุ ยี่สิบสอง ปี
นักศึกษาชั้นปีที่สี่สถาบันเทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านบางกะปิ
ถูกยิงเสียชีวิตบริเวณระหว่างซอยร่มเกล้า
กับซอยร่มเกล้าแปดถนนร่มเกล้าเขตมีนบุรี
เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตรวจที่เกิดเหตุ
ก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นเมื่อกลุ่มเพื่อนของผู้ตาย

และกรูเข้าไปจะทำร้ายร่างกายชายเสื้อแดง

เชื่อว่าเป็นคนยิงนายเอกชัยจนเสียชีวิต
ตำรวจนอกเครื่องแบบนายนั้นนะครับ
ต้องหนีเพื่อจะขึ้นรถแล้วก็ชักปืนออกมา
ก่อนจะขู่ว่าใครเข้ามาเดี๋ยวจะยิง
กลุ่มเพื่อนผู้ตายคว่างปลาขวดน้ำใส่
ตำรวจนอกเครื่องแบบชุดแดงเนี่ยนะครับ

แต่ไม่ถูกใครไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ก่อนจะมีรถมารับตัวชุดตำรวจชุดนี้ไปนะครับ

พุ่มโพรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล
เปิดเผยนะครับว่าตำรวจไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ
ทุกอย่างชี้แจงได้เพราะมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
เรื่องที่เกิดขึ้นผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์
ปาดหน้าขบวนชุดปฏิบัติการยาเสพติด
ของกองบังคับการตำรวจนครบาน
ซึ่งขณะนั้นปฏิบัติหน้าที่ในการไปจับ

มีตำรวจขับรถไป

แล้วก็มีตำรวจที่เป็นชุดคุ้มครอง

แต่จู่นะครับผู้ตายคือนายเอกชัย
ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงเข้าไปในรถ

ซึ่งหลักฐานมีชัดเจนว่ามีร่องรอยของหัวกระสุนฝัง
อยู่ภายในตัวถังและที่ยางล้อรถของตำรวจ
จึงให้ตำรวจนั้นจึงทำให้ตำรวจนั้นตัดสินใจยิงสวนออกมาจากในรถ
เพื่อเป็นการป้องกันตัวตามยุทธวิธีนะครับ
ส่วนชายเสื้อแดงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนยิงนายเอกชัยนั้น
จริงแล้วเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่นั่งอยู่ในรถคันแรก
และสาเหตุที่กลุ่มผู้ตายเข้าใจว่าเป็นคนก่อเหตุ
เพราะชายเสื้อแดงได้ขับรถกลับมา
จึงทำให้กลุ่มผู้ตายเข้าใจว่า
ชายเสื้อแดงตำรวจนอกเครื่องแบบคนนี้แหละ
เป็นคนยิงนักศึกษานายเอกชัย
ทั้งนี้ตำรวจนายดังกล่าวได้เข้ามารายงานตัว
และให้ข้อมูลกับผู้บังคับบัญชาเรียบร้อยแล้วนะครับ
คนตายเนี่ยไปถามไอ้ผู้ต้องหาที่ถูกจับมา ที่อยู่นั่งท้ายรถว่าใครด่าแม่กูอย่างนี้แล้วก็เลยเกิดเรื่อง แล้วมันก็เลยพอจากนั้นมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ยิงที่รถ แสดงว่าจอดรถแล้ววิ่งลงมายิง ถูกเพราะว่าพอยิงปุ๊บไอ้ไอ้รถมอไซค์เนี่ย

ไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มันหนี อ่าค่ะ ปรากฏว่าไอ้คนขี่
พอคว้ารถได้มันก็ขี่หนีไอ้คนตายก็วิ่ง
จะไปขึ้นมอไซค์ แล้วมันก็มายิงยิงมาที่รถ
ในขณะนั้นพวกอาสาก็ตามไปล็อก

น้ำแต่ประตูก็อยู่หัวกระสุนก็อยู่ข้างในยางรถยนต์ก็แตก
ว่าในยางรถยนต์ก็มีหัวกระสุนเพราะมันยิงหมดโม่
งานนี้ตำรวจชี้แจงเคลียร์ได้หมด ชี้แจงเคลียร์ได้หมดกล้องวงจรปิดมันจะฟ้องว่าอะไรเกิดขึ้น นี่แหละครับก็ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
ก็ชี้แจงบอกว่าชัดเจนนะครับว่าเป็นเหตุที่
นายเอกชัยเข้ามาเหมือนจะหาเรื่องผู้ต้องหาที่อยู่หลังรถกระบะ
จากนั้นนะครับก็ยิงปืนใส่รถกระบะของตำรวจทันทีนะครับ
ก็เลยทำให้ทางตำรวจต้องยิงกลับด้วยอาวุธปืน
ขนาดเก้ามมเข้าใต้บราวนมซ้ายสองนัด
หน้าอกขวาหนึ่งนัดแล้วก็หน้าท้องขวาหนึ่งนัดนะครับ
แล้วก็ตอนที่เจ้าหน้าที่ตรวจศพของนายเอกชัย
พบอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดถูกยิงจนหมดลูกโม่แล้วนะ
เป็นอาวุธปืนที่นายเอกชัยพกมา
แล้วก็บริเวณหัวเข็มขัดผู้ตายพบซองปืนเหน็บอยู่และในกระเป๋ากางเกง
มีกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอีกจำนวนหกนัด
หลักฐานที่เป็นกระสุนปืนแล้วก็ปืนเหล่านี้แหละ
ทำให้ตำรวจบอกว่าเนี่ยผู้ต้องหาเออ

แต่ทีนี้ต้องตรวจสอบว่าใครยิงก่อนใครยิงหลัง

จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดรอบครอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ด้านของพันธาอากาศเอกนพัศกรบุญรัฐพ่อของนายเอกชัยผู้เสียชีวิต
เปิดเผยครับว่าตอนนี้ยังไม่รู้ข้อเท็จจริง

ยิงใส่รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนหรือไม่
แต่จากการสอบถามเพื่อนของลูกชายในที่เกิดเหตุ
บอกว่าชายเสื้อสีแดงยิงใส่ลูกชายจนเสียชีวิตก่อน
ส่วนอาวุธปืนที่ตกอยู่ข้างตัวนายเอกชัยนั้น
ไม่ยืนยันว่าเป็นปืนของลูกชายหรือว่าเป็นปืนของใคร
เพราะเวลาอยู่ที่บ้านลูกชายไม่เคยพูดเรื่องของอาวุธปืน
แต่ยอมรับนะครับว่าลูกชายยิงปืนเป็นเพราะเคยพาไปซ้อมยิงปืน
พ่อของนายเอกชัยได้ฝากไปถึงตำรวจเสื้อสีแดง
หรือว่าบุคคลที่ยิงลูกชายว่าให้ออกมาพูดความจริง
ว่าสาเหตุที่ต้องยิงลูกชายของเขานั้นเพราะอะไร
หากลูกผิดจริงก็พร้อมจะยอมรับ
แต่มองว่าหากคุมตัวลูกไว้แล้วทำไมต้องยิงด้วย
พร้อมตั้งคำถามเหมาะสมหรือไม่
ตอนนี้คือความเข้าใจของทางญาติทางเพื่อนทางรุ่นพี่

กับการที่ตำรวจเล่าเรื่องราวเรียบเรียงออกมาเนี่ย
ไปกันคนละทางไปคนละทางเลยว่าอะไรเกิดก่อน
อะไรเกิดหลังเนี่ยนะครับก็ต้องมาสร้างความเข้าใจ
แล้วก็เอาเรื่องของหลักฐานพยานในที่เกิดเหตุ
มาชี้ชัดกันให้ได้นะครับ